ที่เขาบอกว่าปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งคล่องนี่แหละคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดว่าย้อนไปมันเคยเป็นคดีความ
เพราะว่าสองอายการที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ
มีคลิปเสียงเกี่ยวกับการเรียกเงินสิบล้าน
เรียกเงินจากลูกน้องของนักธุรกิจต่างประเทศ

ก็นี่แหละมันเป็นเรื่องของการแพ่วถางทำลายที่ดินในเขตอุทยาน
แต่ทีนี้มาจนถึงวันนี้คดียังไม่สิ้นสุดนะคะ
แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดจบสุดท้ายปลายทางของคนโกงเป็นยังไง
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดในข้อกล่าวหา
ทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่เป็นรายที่สองในคดีเดียวกัน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการยื่นฟ้อง
นายวันฉัตรชุนหถนอมอดีตอัยการ
การยื่นฟ้องครั้งนี้เป็นขั้นตอนหลังจากที่ทั้งคู่
ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
มีมติชี้มูลความผิดโดยมีการเผยแพร่มติดังกล่าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ก่อนจะส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารหลักฐานสำเนาอิเล็กทรอนิกส์
และคำวินิจฉัยไปยังอัยการสูงสุดเพื่อให้ฟ้องคดีดังกล่าว
คดีนี้แม้ศาลจะยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาคดี

แต่เป็นคดีสำคัญอีกหนึ่งคดีที่มีอัยการเข้าไปเกี่ยวข้อง
ขณะที่อีกหลายคดียังอยู่ในระหว่างขั้นตอน
การตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานคณะกรรมการปปช.
หลังข้อมูลชี้ชัดว่าอัยการอาจเข้าไปมีส่วน
ได้เสียกับการกระทำความผิด
ปฏิบัติการทลายเครือข่ายของนายชัยนัทกรชยานันท์หรือตู้ห่าว
ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นำมาสู่การจับกลุ่ม
และอายัดทรัพย์สินของตู้ห่าวหลายรายการ
เป็นอีกคดีที่เมื่อตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังก็พบว่า
มีอัยการเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือตู้ห่าว
ในคดีสำคัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต
มึงเยอะเข้าใจไหมใช่ใช่ ถ้าไม่จบกูยิงมึงนะจริงๆมันแค่ให้มึงตายอย่างเดียว ไปดูดูเก็บดิ
พูดอะไรมาทุกวัน เอาสันละ มึงโมโหอย่างนี้ แล้วจับกูได้เหรอจับไอ้เหี้ยมึงใครมีเงินทุกอย่างทำได้ทุกอย่างต่อไปมึงต่อไปฉันละ มีกรุงไทยได้ด้วยมีกรุงไทยติดคุกได้ด้วยใช่ไหม และลูกน้องเยอะแยะตาย
คลิปภาพและเสียงนี้สะท้อนชัดว่า
ตู้ห่าวมีข้าราชการหลายระดับให้ความช่วยเหลือ

เมื่อผังข้อมูลที่ตำรวจนำมาแสดงในการแถลงข่าวพบว่า
อาจมีอดีตอัยการจังหวัดภูเก็ตบางราย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปเสียงดังกล่าว
เมื่อตู้ห่าวเคยรอดพ้นจากคดีจ้างวานพยายามฆ่าผู้อื่น
และจ้างวานวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นเมื่อปี สองพัน
หลังอัยการจังหวัดภูเก็ตในขณะนั้น
มีคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีตู้ห่าวรวมอยู่ด้วย
ข้อสังเกตของคำสั่งไม่ฟ้องทั้งข้อหาพยายามฆ่าและวางเพลิง
มาจากกระบวนการพิจารณาสำนวนฟ้องจำนวน ห้าร้อยเจ็ด หน้าที่อัยการพิจารณา
และมีคำสั่งไม่ฟ้องในระยะเวลาเพียงหนึ่งวัน
และข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกนำเข้าบรรจุในรายละเอียด
เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางพิจารณาคดี
ซึ่งมีปลายทางหรือสถานีสุดท้ายอยู่ที่การติดคุก
ไล่ออกและยึดทรัพย์รออยู่
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.